สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณแตงโมด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ

ปีชวดเป็นไงคะได้เช็คดวงยังคะ
ปีชวดก็วนมาสามรอบแล้วนะคะตอนนี้
เอาเหรออันนี้ชงเหรอคะเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าชงหรือเปล่า
ถ้าปีชวดเหมือนกันคือชงใช่ไหม ใช่

แล้วก็เดี๋ยวปีนี้ก็จะมีอีกสองเรื่องค่ะ

สนุกสนานดีค่ะได้เปลี่ยนบทบาทไปตาม

ล่าสุดนางคลอดแล้วค่ะ
แล้วค่ะเอเดนค่ะ เป็นไฮยา เอ๊ะคืออะไรคะนำเสนอเลยค่ะ
ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่
ยาลูรอนจากฝรั่งเศส

แล้วก็ใช้ได้อ่าสมมุติว่าพี่แจ็คมีแบบ

ใช้ก่อนแต่งหน้าแล้วก็ก่อนนอน คือตัวนี้เนี่ยจะ
สารสกัดที่มันเป็นธรรมชาติซึ่งจะไม่ไม่ไม่แพ้อยู่แล้วอะค่ะแล้วก็ พวก
จะช่วย สิวฝ้ากระจุดด่างดำอะไรพวกนี้ให้ผิวอิ่มน้ำ

ลงทุนเองค่ะไปไงมาไงถึงทำเอง
ก็เพราะว่าทำกับสองเจ้าแล้วเราโดนหุ้นส่วนโกง

แล้วก็ตกลงกันว่าเราจะมีส่วนแบ่ง
แล้วก็เขาก็หายไปเลย
แล้วเขาก็ตอนนี้หนีไปอยู่ที่ไหนเราก็ไม่รู้
อันนี้โมโดนโกงมานานยังคะเนี่ย
ประมาณครึ่งปีเกินครึ่งปีแล้วมั้งคะ

มันไม่ได้มีแค่อย่างเดียวสูตรเดียว
ถ้างั้นเราไปหาสูตรของเราที่เราใช้แล้วก็ได้ผล

ตอนนี้หาซื้อได้ที่ในออนไลน์อย่างเดียวก็คือที่

ปีนี้ก็จะลุยการตลาดใหม่กันแล้ว

อยากเป็นค่ะอยากเป็นขอเวลาสักสามปีก็พอ
ค่ะแต่ก่อนแล้วเรื่องคดีความไปแจ้งคงแจ้งความอะไรอย่างงี้ไหมคะ

แต่ว่าเดี๋ยวเราลุยตรงนี้ต่อเนาะ ค่ะ ค่ะ
เรื่องที่ต้องถามเรื่องเพื่อนบ้านนะคะรูปกอดนั้น

นะ จริงวันเนี้ย อันนี้จริงๆ

ก็ตามในข่าวเลยตามในไอจีลงเลย
มันมีตรงไหนที่คลิกกันถึงว่าเออสิ้นสุดทางเพื่อน อ๋อ ค่ะหลายอย่างพิสู เป็นคนกวนๆเหมือนกัน อืม
เนาะเวลาอยู่เคียงข้างกันทั้งเขาและเราใช่ค่ะ
ทั้งเขาและเราค่ะก็สองปีแล้วอะ

ก็เหมือนถูกที่ถูกเวลาแล้วล่ะ
ถ้าเราจะคบกันตอนนี้

อยากเป็นอมตะแค่นั้นแหละไม่มีอะไรมากหรอก

อยากเป็นอมตะอยากกินอยากกินเด็ก

ก็รอติดต่องานเข้ามาอยู่
งานรีวิวอะไรเขาเข้ามาเรื่อย

ใช่ค่ะฝากไว้ด้วยนะคะเอเดนค่ะ